การบันเทิงช่วงนี้มีแต่เรื่องสูญเสียค่อนข้างหลายครอบครัวเลยนะคะ
อีกหนึ่งครอบครัวที่ต้องส่งกำลังใจให้นั่นก็คือครอบครัวของคุณแตงโมนิดานั่นเองค่ะ
ที่ได้สูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับนะคะ
เมื่อวานนี้ทางครอบครัวของนักแสดงสาวแตงโมนิดาได้จัดพิธีไว้อาลัยและชาปนกิจ
ตามหลักศาสนาคริสต์ให้กับคุณพ่อโสพลพัชระวีรพงศ์ค่ะ
คุณพ่อเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งต่อมลูกหมากระยะที่สี่นะคะ
เมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
หลังจากที่ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวอยู่นานหลายปีค่ะ
โดยแตงโมก็ได้เผยถึงความผูกพันที่มีต่อคุณพ่อ
ว่าที่ผ่านมานั้นเป็นเหมือนคนคนเดียวกัน
ชมคุณพ่อที่ทำหน้าที่คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
หลังจากนี้เธอบอกว่าเธอจะนำเอากระดูกของคุณพ่อบางส่วนนะคะ
มาทำเป็นร็อกเก็ตเป็นสร้อยห้อยคอ
เพื่อที่จะได้รู้สึกว่าคุณพ่อนั้นอยู่ใกล้เธอตลอดเวลาค่ะ
ก็บอกให้คุณพ่ออยู่กับพระเจ้านะ
ไม่ต้องมีห่วงอะไรไม่ต้องเป็นห่วงน้องอะไรอย่างนี้ค่ะ

โมยังไม่จบมหาวิทยาลัยเลย
ก็เสียดายที่คุณพ่อยังไม่ทันได้อยู่ถ่ายรูปกับเรา
เหลืออีกแค่สองเทอมก็จะจบแล้วอะไรอย่างนี้
อาทิคุณพ่อก็จะเอาไปฝังที่ภูเก็ตไว้กับอากงอาม่าส่วนหนึ่ง
แล้วก็โมจะเอามาทำล็อกเก็ตอีกส่วนหนึ่ง
คุณพ่อทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่สุดแล้ว
แล้วก็คุณพ่อใช้ชีวิตมาอย่างคุ้มค่ามากแล้วจริง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการกีฬา
ก็ถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีมากเลยค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับแตงโมและครอบครัวด้วยนะคะ